คุณผู้ชมคะมีคุณผู้ชมที่อยู่แถวแถวสะพานใหม่ค่ะ
ร้องเรียนผ่านมายังทีมข่าวของไทยรัฐทีวีนะคะ
บอกว่ามันมีผู้ชายอยู่คนนึงที่อยู่แถวนั้นเมา
เมาและอัลวาดโอ้โหเดือดร้อนรำคาญกันแบบบ่อยมาก
เคยแจ้งเจ้าหน้าที่ไปแล้วแต่ว่ายังไม่เห็นมีเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบให้เลยนะคะ
แต่ว่าล่าสุดตำรวจไปตรวจสอบให้แล้วค่ะ

นี่นะคะผู้ชายคนที่เราเบลอหน้าเอาไว้
ก็คือคนที่ชาวบ้านบอกว่าชอบเมาแล้วก็อลวาด

และเจ้าหน้าที่ตำรวจสนบางเขนลงพื้นที่ไปตรวจสอบให้
นี่คือชุมชนหลังตลาดยิ่งเจริญนะคะ
คือชาวบ้านเขาบอกว่า นายสมคเนอายุห้าสิบสามปีเป็นคนในพื้นที่นะคะ
คือเมาอลวาดทุบกระจกที่อยู่หน้าทางเข้าชุมชน
กระจกเนี่ยกระจายเต็มพื้นเลย
แล้วยังเอากระจกไปเครื่องใส่คนไปปลาใส่คนเมื่อตอนเช้ามืด
เนี่ยค่ะดูเศษกระจกนะคะเศษเนี่ยที่มันแตกเนี่ย

แล้วเอาเศษเหล่านี้ไปปลาใส่คนนู้นคนนี้
โอ้โหชาวบ้านเขาบอกเขากลัวค่ะ
นายสมคเนไปที่บ้านหลังหนึ่งในชุมชนหลังตลาดยิ่งเจริญ
พยายามจะเอาก้อนหินปลาใส่สุนัข
เดี๋ยวดูภาพนะคะเรามีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
สามตัวสองสามตัวยังเอาไม่อยู่
นี่ แบบนี้ โอ้โห

เขามีเด็กเขามีคนแก่เขามีผู้ป่วยติดเตียง
แล้วมาเห็นภาพที่นายสมคเนย์ทำแบบนี้

แล้วก็ร้องเรียนผ่านทางไทยรัฐทีวีมาด้วยนะคะ
เราก็เลยตรวจสอบเรื่องนี้ให้ค่ะ
วันนี้คุณปิยชาติคงถิ่นทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปชุมชนหลังตลาดยิ่งเจริญนะคะ
ทางเข้าชุมชนที่นายสมคเนไปทุบกระจกอะค่ะ
เจ้าที่ก็ไปทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วไปเก็บไปกวาดเรียบร้อย
เพราะว่าเป็นพื้นที่เข้าออกของชุมชนนะคะ
ทีมข่าวไปคุยกับนางสาวกฤษณีปัญญามีอายุสี่สิบ
ก็เป็นชาวชุมชนหลังตลาดยิ่งเจริญนี่แหละค่ะ

เขาเล่าให้ฟังว่าตอนเช้ามืดนะคะกำลังจะไปตลาด พอเดินออกมาหน้าปากซอยเห็นนายสมคเนกำลังคลุ้มคลั่งอาละวาดทุบกระจกแล้วก็ร้องโวยวายไปทั่ว เขาเห็นแล้วตกใจนะคะ แล้วนายสมคเนเดินปรีมาเลย ครับ
ปรีมาหาเธอเลยแล้วพยายามจะเอาเศษกระจกที่อยู่ในมือมาทำร้าย
เธอวิ่งหนีค่ะเธอบอกเธอกลัวมาก แล้วตอนที่ไม่อยู่บ้านนะคะ
เหมือนกับว่าบุกเข้าไปในบ้านที่มีลูกสาวสองคนแล้วยังเล็กอยู่ด้วย
แล้วก็มีคนแก่ด้วยมีผู้ป่วยติดเตียงอีก
บอกไม่ได้แล้วแบบนี้ต้องแจ้งความแล้วล่ะเพราะกลัวว่าจะได้รับอันตรายนะคะ
เธอบอกว่าเคยแจ้งตำรวจไปสองรอบแล้วค่ะ
แต่ก็ยังไม่เห็นมีใครมาจัดการให้สักทีจนเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าอะค่ะ
ที่บ้านมีที่เราห่วงกลัวกังวลว่าช่วงเราไม่อยู่หรือยามวิการเรามีคนแก่ติดเตียง
มีเด็กอยู่ที่บ้านสามคนค่ะแล้วก็มีบ้านที่อยู่ติดกันก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงอีก
ซึ่งแถวบ้านเราเราก็มีแต่ทั้งเด็กทั้งคนแก่ค่ะ
เรากลัวบุคคลนี้มันมันไม่ไหว
คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจก็ไปตรวจสอบ
แล้วก็ไปถึงบ้านของนายสมคเนเลย
นายสมคเนยังเมาอยู่เลยนะคุณผู้ชมค่ะ
พูดจาก็ไม่รู้เรื่อง แต่ก็ยอมรับว่าก่อเหตุจริง
แต่นายสมคเนว่าไงรู้ไหมก็ไม่ได้ไปฆ่าใครตายซะหน่อย
นี่บอกแบบนี้ค่ะ แล้วก็อ้างว่าก็ทะเลาะกับหมา นี่ตำรวจมาแล้วนี่เห็นไหม
หมามันมาไล่กัดก็เลยต้องทะเลาะกับหมาบอกแบบนี้

เมื่อคืนนี้หมามันออกมากัดผม แล้วกระจกเนี่ยเขาวางไว้เนี่ย
คือพูดง่ายว่ามันอยู่ตรงระหว่างตรงทางแยกพอดี
ผมทำไมจะต้องไปทุบกระจกด้วยล่ะครับ
ในเมื่อเหตุการณ์ข้างหน้า ผมทำหมาไม่ได้ทำอะไรไม่ได้

มันเป็นตู้ปลา เป็นตู้กระจกเขาวางอยู่ คือเขาทิ้งแล้ว แต่ไม่มีคนเก็บ มันเป็นตู้กระจก

เราไปปลากระจกใส่พี่
ทำไมอะ พี่กำลังเดินออกไป พี่เดินไปซื้อกับข้าวไป
กราบขอโทษอันนั้นมันประมาณสามสี่ทุ่มแล้วผมกราบขอโทษที

ทีมข่าวของเราก็เลยบอกว่าถ้านายสมคเนคุยไม่รู้เรื่อง
ขอคุยกับคนใกล้ชิดก็แล้วกัน
เผื่อจะรู้เรื่องคุยกับภรรยา

บอกว่าก็อยู่กันสองคนสามีชอบดื่มเหล้า
ก็จะไปช่วยทำความสะอาดป้อมตำรวจไปโบกรถ
ทำความสะอาดตามที่ต่าง
ก็จะได้เงินมาบ้างนิดหน่อยตามแต่เขาจะให้

ก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครนะ
เขาก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะคุณสองคนค่ะ
เขาก็เป็นบ้าอย่างนี้อยู่แล้ว
คือว่าเขาจะกินเหล้าอยู่อย่างนี้

ไปเก็บขยะเอ่ยอะไรเอ่ยสารพัด
เก็บย่าเก็บอะไรอย่างนี้ทุกอย่าง
เขาก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ
แต่เขาไม่เคยทำความเดือดร้อนให้ใคร
เหตุการณ์นี้หนูก็ขอแค่นั้นแหละค่ะ

เขาบังคับกันไม่ได้พี่

คือเขาก็พูดไม่ผิดนะครับ

แต่วันนี้มันมันทำอยู่แค่นี้

ก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นในวันข้างหน้า
ถ้ายังทำแบบนี้ก่อเหตุแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ

น้าของภรรยานายสมคเนค่ะ
นางสาวพิกุลอาภาสินอายุสี่สิบเจ็ดปี
ก็เล่าให้ฟังว่าปกตินายสมคเนเมาแล้วอารวาสตลอด

ทำร้ายภรรยาคนเดียวไม่เคยทำร้ายคนอื่น

แต่ครั้งนี้เนี่ยอาการจะหนักหน่อย
ทีนี้ค่ะทางกรรมการชุมชนหลังตลาดยิ่งเจริญ
นายวิวัฒน์เชี่ยวชูกูลอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนายสมคเนมีประวัติเสพยาเสพติดด้วยนะคะ
ก็เลยอยากจะให้เจ้าหน้าที่พาไปตรวจพาไปบำบัดน่าจะดีกว่า
กลัวว่าคนในชุมชนจะได้รับอันตรายค่ะ เขาจะไปโหวกเวกโวยวายของเขาทุกที่
แยกบ้างบนสะพาน กลางถนนแล้วแต่เพียงแต่ว่าเมื่อเช้ามืดเนี่ย น่าจะแบบ สติมันแตกหรือยังไงก็ไม่รู้นะเพราะว่าบอกทะเลาะกับหมาด้วยแล้วไปเฟี้ยงกระจกที่เขาวางไว้มันแตก แล้วดันไปเฟี้ยงใส่ไอโอเนี่ยเจ้าทุกข์เนี่ย เขาก็เลยต้องเอาเรื่อง อยากจะให้ว่าให้ทางเจ้าหน้าที่หรือผู้เกี่ยวข้องเนี่ย
คือว่าเอาไปบำบัดได้ไหม ใช่ไหมให้แกหายใช่ไหม
เราก็ไม่ถามว่าไอ้ความเดือดร้อนจริงๆอะ
มันก็แต่ว่าเดือดร้อนมันก็เดือดร้อนอะ

แล้วก็อะไรแต่อะไรที่แกเข้าไปในหมู่บ้านอะ
หมามันก็เห่ากลางคืนก็นอนไม่ค่อยหลับอะไรอย่างนี้
มันก็แกก็โวยวายโวยวายตอนนี้เราก็ไม่อยากจะจะใช้ความรุนแรงอะไร
ตำรวจก็เลยนำตัวนายสมคเนไปโรงพักนะคะ
ไปสอนอบังเขนไปตรวจหาสารเสพติด
ปรากฏว่าปัสสาวะม่วงไม่ใช่แค่เมาเหล้าแล้วล่ะ
ก็นี่แหละค่ะน่าจะเสพยาเสพติดด้วย
บวกกับดื่มสุราไปอีกนะคะ

จะได้ไม่ต้องไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นอีก
จริงค่ะ ใช่ไหมเราก็หนักใจนั่นแหละนะครับ